เป็นห่วงเหมือนกันครับห่วงคุณใบเตยสุธีวัน อืม
แล้วก็คุณดีเจแมนสามีของเธอครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ไปรับทราบข้อกล่าวหาไปพัวพันกับเรื่องของ
มันจะทำให้งานหดหรือเปล่าแล้วมันจะทำให้เงินหายด้วยหรือไม่
ล่าสุดก็จะเห็นภาพตอนที่เธอได้มีการไลฟ์ขายกระเป๋าแบรนด์เนม คุณมิ้นคุณผู้ชมดูอะ
คุณมิ้นเนี่ยน่าจะเชี่ยวชาญเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนม ดูซิว่ามียี่ห้อไหนบ้าง มา
แต่ละใบนี่ราคามันจะสักเท่าไหร่กันบ้างนะครับ ขาดทุนเจ็ดหมื่นเหรอเนี่ยขอดูหน่อยซิ
ผมไม่ค่อยสันทัดนะ ทีนี้เขาบอกว่าแบบนี้ฮะเมื่อวานนี้เจ้าตัวได้มีการไลฟ์ขายครับอา
คือตัดใจขายกระเป๋าแบบขาดทุนน่ะบางใบขายขาดทุน เจ็ดหมื่นอุ้ย
แล้วต้องขายเท่าไหร่เนี่ยขาดทุนเจ็ดหมื่นเนี่ย ไม่รู้ก็ต้องดูราคาก่อนว่าแต่ละใบ
คือจริงแล้วเนี่ยพวกกระเป๋าแบรนเนมมันมีทั้งรุ่นที่ซื้อมาแล้วราคาตก
กับรุ่นที่ซื้อมาแล้วราคาขึ้น ถูกต้องแต่จริงๆถ้าติดตาม ก็เป็นการลงทุนแบบหนึ่ง
ไอจีของคุณใบเตยอะ ไม่ใช่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่เธอออกมาไลฟ์ขายกระเป๋าแบรนด์เนมนะ
เคยขายมาก่อนใช่ คุณใบเตยขายกระเป๋าแบรนด์เนมในไลฟ์มาก่อนแล้ว
แล้วขายราคาถูกแบบนี้แหละ คือหลายคนเนี่ยรุมกันแย่งดิฉันเคยจะเข้าไปดูเหมือนกันเอาเหรอ
ไม่เคยทันเลย ไม่ทันคุณเพราะเขาขายราคาแบบ คือราคามันดีในตลาดจริง ไม่เคย
สองอย่างเลยค่ะ คุณผู้ชมครับคุณใบเตยเขาขายล่าสุดเนี่ยคนเขาก็เลยเชื่อมโยงกันไง
ใช่ ค่ะ โอ้ เขาขายเนี่ยเขาบอกว่าลดแลกเหมือนแจกแถมเลยอะ แล้วก็บรรยากาศคนเข้าไปดูเนี่ยอืม
ช่วงหลังๆคนจะน้อยหน่อยดูตัวเลขสิครับในกรอบสีดำด้านบนสี่ร้อยกว่าคนเองไม่ถึงห้าร้อย
นี่นะฮะ อุ๊ยปกติไลฟ์คุณใบเตยนี่คนดูเพียบเลยนะ เคยเคยค่ะ แสดงว่าอาจจะเคยขายมาก่อนหน้านี้เนอะ
จริงช่วงก่อนโควิดหรือช่วงประมาณโควิดนั้นก็ไลฟ์ขายอยู่เหมือนกันค่ะ
ครับ บางคนบอกว่านี่นะ คุณใบเตยตั้งราคาขายใบละ สองหมื่นเก้าพัน สุดท้ายไปปิดจบราคาที่ สองหมื่นสามพัน ลดให้ หกพัน
คุณผู้ชมครับ นั่นคือเรื่องราวของคุณใบเตยที่มีการไลฟ์ขายกระเป๋าแบรนด์เนม